หิวอย่างเดียวไม่พออ่านข่าวเยอะมันยังไง

มีไหมพกมาป่ะ

เฮ้ยอะไร อะไรชึบชึบ อะไรชึบชึบ

เดี๋ยวเดี๋ยวคุณช้าหก หมุนตัวหมุนตัว เออ

เอาเอาชงเอาเอาเมนูอะไรดีฮะ
โอ้คุณมีชาชักอะไรบ้าง

ใบตองวันนี้ครับคุณผู้ชมผมจะพาคุณผู้ชมไปกินชาร้อยเม็ด
ซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าเห็นแล้วร้องว้าวว้าวว้าวแน่นอนกับชาร้อยเม็ดร้านนี้ครับ

ไหวสิครับแหมฟิตมาอย่างดี
นี่คุณผู้ชมครับสวยไหมล่ะฮะร้านนี้นี่ครับร้านนี้ชื่อว่าสถานีจ่ายน้ำครับ

นี่คุณผู้ชมร้านนี้ตั้งอยู่ที่หมู่หกตำบลบัวงามจังหวัดราชบุรีนะครับ
ร้านนี้เนี่ยฮะเขาได้ทำให้ทุกคนเนี่ยฮือฮาอย่างมากเลยกับเมนูที่มีชื่อว่าชาร้อยเมตรนี่แหละฮะ
นี่ดูสิฮะเมนูที่เป็นไอเดียเด็ดนี้ฮะของนางสาววนิดาครับอายุยี่สิบเจ็ดปีเจ้าของร้านนั่นแหละฮะ
เขาบอกว่าเนี่ยเขาสร้างจุดขายให้กับร้านนะให้ดูโดดเด่นยิ่งกว่าใครครับ

ถุงใส่น้ำคุณชิสา ยาวกว่าหนึ่งเมตรเลยครับ อุ๊ย

นี่เออใช่แล้ว ครับนี่คุณชิสาแต่ว่านี่ชอบอะไรยาวๆใช่ไหมครับโอ๊ย
นี่เลยหลอดดูดครับโอ้โหยาวกว่า หนึ่งจุดสาม เมตร
นี่ออกมาเรียกลูกค้าแบบนี้นี่ก็สร้างกระแสให้กับร้านของเธอเป็นอย่างมากเลยนะครับ
เรียกได้ว่าโอ้โหดึงดูดนะฮะดูด้วยชาร้อยเมตรแบบนี้โอ้โหยาวมากเลยคุณผู้ชม
นี่ครับ เดี๋ยวคุณจูด้งดิฉันอยากรู้ดิฉันสูงร้อยห้าสิบห้าเซนเนี่ยจะไหวไหมคะ ไหวครับ

ความสูงนี่ไม่มีปัญหาหรอกคุณก็นอนกินเอาดิ

มันมีแบบไหนบ้างคะคุณจูด้ง
หรือว่าเช้าแบบนี้กาแฟก็มีนะ
หรือว่าน้ำผลไม้พี่ใบตองอาจจะชอบนี่
แล้วแต่เลยสามารถใส่ถุงชาร้อยเมตรได้แต่
แต่คุณผู้ชมบางทีอาจจะแบบอุ๊ยมันยาวไป

มีครับมีครับคุณผู้ชมเมนูปกติไซส์ปกติราคาสิบเก้าบาทเท่านั้นครับ
มีไว้ให้บริการคนที่ชอบดื่มไซส์ปกติด้วยนะครับ

ใช่ไม่ได้หรอกมั้งคนเขาชอบจ่ายน้ำอยู่แล้ว

เราจะต้องบอกว่าคุณ
ตามล่าหาคอเล่าเนี่ยต้องใช้ลีลาการตอบแบบนี้
ถึงจะผ่านเอาไฟเข้าโยก ไม่ไม่ต้อง
ไม่ต้องทักดูไปเรื่อย
แหมเราก็ว่าจะทักเมื่อไหร่

มันคอชงด้วยถูกไหม เฮ้ยเอา
เอามาแก้วหนึ่งโซดาน้ำนะ
โซดาด้วยนะ เฮ้ยไม่ใช่ว่าโซดา โซดากับน้ำเปล่า

น้องจูด้งจากโครงการคอเล่าของเรานะคะ